ถามคุณผู้ชมแบบนี้ว่าปกติแล้วคนเป็นเพื่อนกันยืมของกันได้ไหมคะ อ๋อก็ต้อง

เหมือนขอยืมปากกาอย่างนี้ได้ไหมคะพี่อุ๋ย ได้ใช่ไหมคะแล้วถ้าคนเป็นเพื่อนกันขอยืมบัตรประชาชนไปเปิดซิมโทรศัพท์ได้ไหมคะ สบายมากเอาไปเลย โอ้มา

บัตรประชาชนที่ให้ใครยืมไม่ได้นะบางทีผิดกฎหมายนะคะเรื่องนี้เกิดขึ้นจากการที่มีเพื่อนคนหนึ่งไปยืมบัตรประชาชนเพื่อนอีกคนไปเปิดซิมโทรศัพท์แล้วไม่จ่ายเงินค่ามือถือ
ทางฝั่งนี้เขาก็โดนทวงเงินใช่ไหมคะ ฝั่งนี้เลยบอกเพื่อนบอกว่าแกไปจ่ายสิเขามาทวงฉันเนี่ยแกไปจ่ายปิดค่าโทรศัพท์แกเลย ถูกต้อง
เท่านั้นแหละค่ะฝั่งที่ให้ยืมบัตรประชาชนไปดูสภาพค่ะ โดนรุมตีโดนรุมทำร้ายโดนชกจนตาปูดตาบวมอะ เป็นยังไง
นี่เขาผิดตรงไหนเนี่ย เอ๊ะนี่ทำคุณบูชาโทษไหมนะหรือยังไง
นี่คือป้าวิมลรัตน์นะคะ คุณป้าเนี่ยพาพี่ติคุณกิติศักดิ์เนี่ยไปชี้จุดเกิดเหตุเลยบอกว่าเนี่ย
วันนั้นน่ะเมื่อวานตอนเที่ยงป้าขี่รถ ผ่านวัดช้างชนตรงนี้เลยตรงจุดนี้เลยติ
แล้วอยู่นะ ป้าก็เจอปอนกับเพลง เป็นวัยรุ่นอายุ ยี่สิบ กับ ยี่สิบเอ็ด ปีเขาเป็นแฟนกัน
เจอเสร็จปุ๊บอยู่อยู่สองคนนั้นตะโกนด่าป้าป้าก็เลยจอดรถเพราะนึกว่ามีคนเรียก
ก็ว่าจะหันไปถามอยู่ว่าเรียกเหรอปรากฏว่า เพลงอะอารยาลงมาปุ๊บตบหน้าป้าหนึ่งฉาด
ดีนะป้าเอามือกันไว้ได้แต่พอป้ากันได้เท่านั้นแหละเพลงไปเอาท่อนไม้มาตีหัวป้าเลย
แล้วในปอนแฟนนุ่มของเพลงอะ กระโดดถีบชายโครงขวาป้าจนล้มลงไปเลยอะแล้วเตะหน้าป้าอีกหนึ่งครั้ง
จากนั้นก็โทรเรียกสุวรรณาสุวรรณาคือใครใช่ไหมคือเพื่อนป้าที่ยืมบัตรประชาชนป้าไปเปิดซิมแล้วไม่จ่ายเงินน่ะ ครับ
เพราะว่าสุวรรณาเป็นแม่ของเพลง สุวรรณาก็ออกมาจากวัด แล้วก็พูดบอกว่า
มึงจำไว้เลยนะกูบอกแล้วว่าเจอมึงที่ไหนกูจะกระทืบมึงที่นั่น
แล้วนี่ตอนที่ป้าถูกทำร้ายนะ ไม่มีใครช่วยเลยอะ
ฝั่งที่มาด้วยกันก็ตะโกนบอกเอามันเลยเอามันเลยแบบนี้อะ
นี่หลังเกิดเหตุป้าไปแจ้งความที่สพเมืองระยองแล้ว
เรื่องของเรื่องก็คือสุวรรณาที่เป็นเพื่อนป้าและเป็นแม่ของอารยาหรือแม่ของเพลงอะ
บัตรประชาชนป้าไปเปิดซิมซิมมือถือน่ะป้าเห็นเป็นเพื่อนป้าก็ให้ไปไง
ครับไปเปิดเสร็จปุ๊บอ้าวไม่จ่ายค่ามือถืออะ
ค้างอยู่ห้าพันกว่าบาทคาดก็ต้องมาทวงที่ป้าสิเพราะมันเป็นบัตรป้า
ป้าก็เลยไปบอกสุวรรณาบอกเฮ้ยเองไปจ่ายเงินสิ
แล้วพอลูกสาวของสุวรรณาก็คืออารยารู้เข้าเนี่ยไม่พอใจป้าเอาเรื่องไปบอกแฟน
โพสต์ข่มขู่จะทำร้ายครอบครัวป้าก็หลายครั้งแล้วสุดท้ายมาตีป้าแบบเนี้ย
มันรุ่นลูกรุ่นหลานด้วยนะน่ะเพิ่งจะยี่สิบเองน่ะ ใช่คิดว่าเป็นลูกผู้ชาย
มันไม่น่าใช่เลยนะมันน่าจะใส่ผ้าถุงมากกว่านะแม่ว่านะอืม
มีอะไรอยากจะฝากบอกมันไหมฝากบอกเขาไหมครับ มันน่าจะเจอคนจริงบ้างนะ
แต่ลูกสาวที่เคยด่าแม่ในเฟสด่าไป อะไรนี่หนูก็บล็อกมาเลย
ป้าก็บล็อกไปเลยคือรำคาญไงมันไม่ใช่อะเป็นยังไงแม่
พอมาเกิดเรื่องแบบนี้แล้ว โหมันคือเสียความรู้สึกมากน่ะ อืม
สาวไว้ใจเขาใช่ไหมว่าเออไม่ให้เสียเครดิตอย่างนั้นอย่างนี้เขามีดู
เหมือนมีตังค์อะพูดง่ายแต่ที่ไหนได้
อะเราต้องคุยทั้งสองฝั่ง นี่คุยกับคุณป้าวิมลรัตน์ไปแล้วนะ ครับ
ผู้บาดเจ็บนะคะไปคุยกับอารยาหรือว่าเพลงค่ะ
เธอบอกพี่ติคะพี่ฟังเรื่องฝั่งหนูก่อน เป็นยังไง
หนังคนละม้วนนะพี่ เพลงบอกว่าไอ้ที่ขี่รถสวนกันหน้าวัดอะ เหรอ
เขาบอกหนูตะโกนด่าเขาใช่ไหมพี่อืมป้าเขานั่นแหละตะโกนด่าหนูอ้าว
ตะโกนด่าแล้วท้าทายหนูหนูเลยจอดเลยแล้วเดินไปชกเบ้าตาป้า
อันนี้หนูยอมรับพอหนูชกเบ้าตาเขาเสร็จ
ป้าก็ต่อยหนูกลับคืนหนึ่งหมัดเหมือนกันและหลังจากนั้น
ป้าแกไม่ได้ต่อยอย่างเดียวนะอืมป้าแกชักมีดเฮ้ย
ชักมีดปอกผลไม้ออกมาหนูเลยหยุดเลยเพราะเห็นมีด
แล้วเลยบอกแฟนหนูว่าปอนบอกขี่รถชนป้าเขาเลย
เอาแต่แฟนหนูก็ไม่ทำนะแฟนหนูก็เดินมา
แล้วป้าอยู่อยู่ทำท่าเหมือนจะพุ่งเข้ามาแทงอะ แฟนหนูเลยกระโดดถีบ
เข้าที่ชายโครงจนป้าน่ะล้มและไอ้ที่ว่าเตะมือจนของในมือกระเด็นน่ะ
อืมไม่ใช่มือถือนะพี่เตะมีด มีผู้ชายที่ไปด้วยคือปอนใช่ไหมคะ
ปอนก็คือขี่ถ้าเขาเมาปุ๊บเขาจะมาแบบอารวาส
แล้วก็คือมาทวงเงินห้าพันของเขาเขาจะบอกเราติดเงินห้าพันเขาตลอด
ตอนไปที่ค่ายสัญญาก็คือไม่มีเขาก็บอกว่าไม่ได้ติดนะไม่มี
แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่าแม่ติดเงินแล้วก็เป็นเหตุให้แบบว่า
ทะเลาะกันตลอดแล้วก็ได้แจ้งกับลูกสาวเขาไปว่า แม่เขามายุ่งกับเรานะ
มันคนละส่วนกันเพราะว่าตอนนั้นหนูกับแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เขาคือแบบไปร้านลานเราตลอดแล้วเราทำงานอย่างนี้
เขาก็แบบไปละลานไปท้าไปดักไปอะไรอย่างนี้ค่ะ
ถ้าจะเอาคืนเหรอคะไม่มีค่ะแต่ว่าน่าจะมีการแจ้งความกลับ
เพราะว่าบางส่วนก็เขาก็ข่มขู่เรา
ทีนี้ประเด็นที่โอ้โหตอนแรกที่เรื่องราวออกไป
คนนี่ด่าแฟนนุ่มเธอคือในปอนที่ว่าไปทำร้ายแบบ
คุณป้าไปทำร้ายผู้สูงอายุอย่างนี้บอกโห
เป็นผู้ชายแบบนี้เอาผ้าถุงมาใส่ไหมน้องอะไรแบบนั้นน่ะ
เธอบอกเธอยืนยันเลยนะว่าที่แฟนนุ่มเธอต้องทำแบบนั้น
เพราะป้องกันตัวเพราะว่าฝั่งป้าวิมลรัฐมีมีด
นี่พี่ติได้คุยกับนายปอนด้วยค่ะ อ๋อถ้าเกิดว่าถามแบบนั้นผมอยากจะถามไอ้คนที่เขามองผมแบบนั้นว่าวันหนึ่งถ้าเกิดว่า
เราได้คุยกับคุณสุวรรณาด้วยนะ
บอกว่าเป็นเพื่อนแล้วก็ยืมบัตรประชาชนป้าวิมลรัฐไป

เรื่องนี้คุณสุวรรณาเขาบอกยอมรับว่าเอาบัตรประชาชนของป้าวิมลรัฐไปใช้จริง
ไปเปิดซิมโทรศัพท์แล้วก็ยอมรับด้วยว่าไม่ได้จ่ายเงินปิดยอดจริง
ก็ก่อนหน้านั้นคือยืมบัตรเขามาเปิดเบอร์แล้วก็ใช้โทรศัพท์
แล้วก็มีปัญหาทะเลาะกันก็เลยไม่ถูกกันเลย
ทีนี้พอจะเอาเงินไปปิดเขาบอกก็ศูนย์โทรศัพท์บอกว่าต้องให้เจ้าของบัตรมาปิดยอดด้วยตัวเองไง
ก็ถูกต้องก็ต้องใช่อย่างนั้น
สมอันนั้นถูก ใช่เขาก็ไม่ไปปิดเขาเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเราคนเราไม่ถูกกันอยู่ดี ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ปิดใช่ไหมครับ
เดินเข้าศูนย์มาปิดบัตรอันนี้หน่อยเราจะทำได้ยังไงเขาบอกเอาเจ้าตัวมาเราจะทำยังไงอะ อ่าก็ในเมื่อเจ้าตัวเขาไม่ไปขนาดเจ้าตัวไปให้ไม่ปิดเลย แต่ว่าคนใช้ เดี๋ยวผมตอบคำถามให้
พี่สุวรรณาพี่สุวรรณาถามว่าจะให้จะให้พี่ทำยังไง
ก็ศูนย์เขาบอกต้องให้เจ้าตัวไปปิด
ก็พี่เป็นคนเอาชื่อเขาไปเปิดซิมใช้ใช่ไหม
แล้วมียอดค้างอยู่ห้าพันกว่าบาท ห้าพันกว่าบาท

แล้วก็ให้ป้าเอาเงินห้าพันของพี่ไปปิดใช่ไหม

ก็เขาบอกว่าให้เอาเจ้าของบัตรมาปิด

แจ้งความแล้วค่ะแจ้งความทำร้ายร่างกายแล้วค่ะ

แม่ พี่เป็นคนใช้เนอะ

เพราะว่าคือป้าวิมลรัฐแกไปแจ้งเอาไว้

แต่ว่าป้าวิมลรัฐก็ต้องหาทางไปเคลียร์เรื่องซิมโทรศัพท์นะ

หรือว่าไปแจ้งความเพิ่มเติมว่ามีคนยืมไปใช้

แต่ยังไงในเรื่องของนิติกรรมมันเป็นชื่อป้า
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะต้องอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะ
เดี๋ยวให้ตำรวจเขาตรวจสอบแล้วกันป้าพกมีดจริงเปล่าอะ อ่า